ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยท่านก็เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ก็สแกนพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยอีกครั้งหนึ่งและท่านก็บอกแล้วว่าความชัดเจนเนี่ย
ภายในสองวันนี้รู้กันแน่นอนนะคะ โดยพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าสำหรับเหตุการณ์เนี้ย
ด้วยตัวเองเลย มีการสั่งการผนึกกำลังชุดสืบสวนสอบสวนสภ.เกาะเต่าแล้วก็สภ.ใกล้เคียง
ร่วมกับทหารฝ่ายปกครองให้ลงพื้นที่ตามเส้นทางที่นักท่องเที่ยวให้การเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง
คือนี่คือไม่ใช่ครั้งแรกลงไปอีกแล้วก็เตรียมที่จะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
เพิ่มชุดสอบสวนรวม ยี่สิบสี่ คน จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าเข้าสอบปากคำอย่างละเอียดด้วย
ที่สำคัญคือมีการจัดเจ้าหน้าที่เดินเท้าแบ่งออกเป็นสามชุดด้วยกันแล้วนะคะ
ใช่ครับมาดูกันหน่อยว่าแต่ละชุดนั้นเขาปฏิบัติการอย่างไรกันบ้าง
แรกเริ่มตั้งแต่บริเวณโฮสเทลที่นักท่องเที่ยวคนนี้เข้าไปพัก
เป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตรก็ตรวจสอบ
พร้อมกับขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งหมด
โดยพบว่านักท่องเที่ยวเริ่มเที่ยวตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
จากนั้นเดินเท้าออกมาที่บริเวณหาดทรายบรีนะครับ

ชุดที่สองเนี่ยเดินทางตามเส้นทางถนนหาดทรายมรีใน
จนกระทั่งถึงร้านเครื่องดื่ม
บริเวณใกล้กันใกล้เคียงกันกับไอซแลนด์ที่นักท่องเที่ยวนั้นอ้างว่าไปซื้อเครื่องดื่มเป็นขวด
หรือกระป๋องแล้วก็เดินต่อไปตามชายหาด
ที่สามเป็นการไล่ตามกล้องวงจรปิดบริเวณร้านลีโอบาร์
ก่อนถึงร้านฟิชโบบานะครับ
ก็จุดที่นักท่องเที่ยวนั้นอ้างว่าเดินผ่าน
และระหว่างทางก็มีผู้ชายเอเชียเข้าไปทัก
จากนั้นเองก็จำอะไรไม่ได้เลย

เรียกว่าดูทุกที่ทุกส่วนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
รวมถึงมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการสอบปากคำส่วนหน้า
ไว้ที่ลานจอปรจุดที่นักท่องเที่ยวอ้างว่าหมดสติ

แล้วก็ขี่รถออกไปใช่ไหมที่เขาให้การไว้
ใครที่มีเรื่องมีราวอะไรแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย

เพื่อสืบพยานหลักฐานแล้วก็กล้องวงจรปิด
จะมีการรวบรวมการตรวจสอบทั้งหมดมาประชุมร่วมกันอีกครั้งเย็นวันนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าให้คำมั่นยืนยันเอาไว้ว่า
อีกสองวันน่าจะสามารถคลี่คลายปมต่างๆได้แล้ว
นี้น่าจะสามารถเป็นเคสตัวอย่างให้กับนักท่องเที่ยวได้
โดยเฉพาะต่างชาติว่าถ้าเกิดคุณจะแอบอ้างแจ้งความเท็จกุเรื่องขึ้นมา

เพราะว่าทำให้ประเทศของเรานั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ